อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ โลกโซเชียลแชร์หาปาเจโร่สีขาวนะคะ
ที่ก็ชนแล้วหนีหน้าโรงเรียนบ้านชัยมงคลจังหวัดนครราชสีมา
ทำให้รถคู่กรณีสองคันซึ่งมีเด็กหญิงอยู่ข้างใน
กับอีกคันในฝั่งตรงข้ามได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
เหมือนเสียหลักไหม อืม
นี่อยู่ก็ ดูค่ะเข้ามาข้างๆ แล้วก็
ชนเขาเลยแล้วเขาคว่ำเลยอะคุณ ใช่แล้วพลิกหลายตลบด้วยนะคะแต่
ปาเจโร่ก็นะอยู่ นี่ เนี่ย เปิดประตูลงมานิดนึง

ซึ่งภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เผยให้เห็นนาทีนี้นะคะ
รถคันหนึ่งกำลังขับแซงออกมาทางด้านซ้าย
ก่อนจะฉลับไปพุ่งชนท้ายรถคันหน้า
หมุนพลิกคว่ำข้ามเลนไปทับรถเก๋งอีกคันที่อยู่ในฝั่งตรงกันข้ามค่ะ
ซึ่งเพจดังก็แชร์คลิปนี้มาจากผู้ใช้ เฟซบุ๊ก
ซึ่งประกาศตามหาเจ้าของรถยนต์มิตซูปาเจโร่สีขาว
ที่ชนท้ายรถ อีซูซุดีแม็กทะเบียนตเต่ามม้าเก้าเก้าสามแปดกรุงเทพ
พลิกคว่ำข้ามไปทับรถเก๋งอีกฝั่งได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ขับหนีไปนะคะ
เหตุเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมเวลาประมาณ หกโมงเย็น
หน้าโรงเรียนบ้านชัยมงคลจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
เหตุการณ์นี้เด็กสองคนในรถอีซูซุได้รับบาดเจ็บนะคะ ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีค่ะ
ติดตามเรื่องนี้ไปยังคนชมพูนุชก็เล่าว่ารถอีซูซุที่ถูกชนเป็นพี่ชายชื่อนายธงชัยบุญมีบุตร
ส่วนเด็กเป็นหลานสาวสองคนเรียนอยู่ชั้นป สี่ กับอนุบาลหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
โดยคนโตได้รับบาดเจ็บตับฉีกนะคะ คนเล็ก ขาหัก อืม
ล่าสุดคนโตไปโรงเรียนได้แล้วส่วนคนเล็กยังพักดูอาการอยู่บ้าน
ขณะที่คนขับรถเก่งอีกคันที่ถูกพุ่งทับก็ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ซึ่งตำรวจก็อยู่ระหว่างการรอภาพจากกล้องวงจรปิดอีกสองตัวเพื่อประกอบสำนวนคดีต่อไปนะคะ
คันนะฝั่งนู้นคันหนึ่งที่โดนคันที่คว่ำกลิ้งไปทับอีก อืมนะคะ
เดี๋ยวเชื่อว่าตำรวจเอาภาพมาก็น่าจะจับกลุ่มตัวได้ง่ายขึ้น นะคะ อืม